อย่างที่เรียนคุณผู้ชมไปตั้งแต่ช่วงต้นรายการนะครับ
เราต้องปรับตัวชีวิตเราต้องไม่เหมือนเดิม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวัน
หรือว่าการรับฟังข่าวสารการติดตามข้อกฎหมายนะครับ
เพราะว่าราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่
ข้อกำหนดตามมาตราเก้าของพรกรฉุกเฉินออกมา
เมื่อวานนี้สองฉบับก็คือฉบับที่ห้าและฉบับที่หก
ฉบับที่ ห้า ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของเคอร์ฟิลล์เรื่องการเดินทาง
ส่วนฉบับที่หกนะครับก็เป็นเรื่องของร้านรวงต่าง
สถานประกอบการต่างรวมถึงเรื่องของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยนะครับ
ก็ต้องติดตามเนื้อใหญ่ใจความในราชกิจจานุเบกษา
รวมถึงการชี้แจงและการตีความของสบคเขาด้วย

เพราะว่าคำสั่งแต่ละจังหวัดมันก็ซ้อนอยู่ในพรกรฉุกเฉินอีกทีหนึ่ง
อย่างเช่นคุณจะเดินทางถ้าคุณเดินทางไปอีกจังหวัดหนึ่ง
เอาง่ายคุณผู้ชมอย่างโคราชคือเขาบอกไว้เลยว่าใครที่
เดินทางมาจากสิบจังหวัดอันนี้ต้องกักตัวสิบสี่วัน

เพราะสอบคอเขาก็กลัวว่าเรื่องของการเดินทาง
เรื่องของการที่คนรู้สึกผ่อนคลายและเดินทางกันไปเนี่ย
มันอาจจะเกิดการประบาดระลอกสองนะครับ

เพราะว่าสบคเขามีการแถลงออกมา
อดผู้ติดเชื้อรายใหม่สำหรับเมื่อวานนี้

ผู้ติดเชื้อรายใหม่ในบ้านเรามีหกราย
ถือว่าต่ำสิบเป็นวันที่ห้าแล้วนะครับ
ก็เป็นผู้ป่วยที่ไปในสถานที่ชุมนุมชนเนี่ยหนึ่งราย เป็นชายไทยอายุ หกสิบสี่ ปีครับ ซึ่งมีประวัติเดินตลาดในกรุงเทพมหานคร โฆษกสบคย้ำตรงนี้เลยบอกว่าเห็นไหม
มันเกิดจากการไปเดินตลาดและติดในตลาด
ซึ่งตลาดเป็นสถานประกอบการที่เรากำลังผ่อนคลายอยู่
ใช่คือวันพรุ่งนี้หนึ่งในหกประเภท
ที่จะสามารถเปิดให้บริการได้ตลาดนงตลาดนัดตลาดน้ำอะไรพวกนี้
พอฟังแบบนี้ฉันก็ เออ ไม่มั่นใจแล้ว นะฮะ
ดังนั้นตลาดต่างต้องมีมาตรการนะครับ
ส่วนที่เหลือเป็นกลุ่มที่เป็นผลมาจากการค้นหาเชิงรุกครับ
ในพื้นที่อำเภอบรรนังสตาที่จังหวัดยาลา
ค้นหาแล้วเจอผู้ติดเชื้อห้ารายนะครับ
ขณะเดียวกันมีผู้ป่วยที่รักษาหายเพิ่มขึ้น สามสิบสอง ราย
แล้วก็เมื่อวานี้เป็นข่าวดีไม่มีผู้ป่วยที่เสียชีวิตนะครับ

ตัวเลขเมื่อวานนี้นะครับ สองพันเก้าร้อยหกสิบ ราย
กลับบ้านแล้ว สองพันเจ็ดร้อยสิบเก้า ราย
รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลเหลือแค่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดรายนะฮะ
และเสียชีวิตยังคงมียอดเท่าเดิมนะครับ
เสียชีวิตสะสมห้าสิบสี่รายนะครับ
คุณหมอทวีสินมีความกังวลใจ
หลังมีประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนาจำนวนมาก
เพราะโอ้โหตั้งแต่คืนของวันพระสบดีนะครับ
ช่วงเย็นรถเริ่มออกต่างจังหวัดแล้ว

ให้ทันช่วงที่เราจะไม่ฝ่าฝืนเคอร์ฟิลล์

เช้าของวันศุกร์ถนนสายสามศูนย์สี่อะ ครับ
โมงกว่านี่คือรถติดแบบเป็นทางยาวเลยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเส้นมิตรภาพนะครับ
ไปอีสานเส้นผนโยธินไปเหนือก็มีคนเดินทางแล้วนะฮะ
เส้นไปตะวันออกก็มีคนเดินทางเหมือนกันนะครับ
ก็ทีนี้แหละครับทางคุณหมอทวีสินก็เลยเปิดเผยข้อมูลออกมา
บอกว่าช่วงกลางเดือนเมษายนมีผู้เดินทางแปดแสนคนนะ
ตามท้องถนนถัดมาอีกหนึ่งสัปดาห์ในช่วงเมษายน
ก็เพิ่มขึ้นเป็น แปดแสนสี่หมื่นแปดพัน คน
แล้วพอถึงวันที่ สามสิบ เมษายนนะคุณ
เพิ่มเป็น เก้าแสนหกหมื่น คนที่ออกเดินทางอยู่บนท้องถนน
สะท้อนหรือเปล่าว่าทุกคนกำลังสบายใจผ่อนคลาย

แต่ถ้าท่านไปถึงบ้านแล้วขอให้ท่านอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับ
เพราะว่าเมื่อออกนอกบ้านก็จะมีความเสี่ยง
ทั้งเป็นผู้แพร่เชื้อหรือว่าเป็นผู้รับเชื้อได้ทั้งนั้น
แต่หากจำเป็นต้องออกนอกบ้านต้องใส่หน้ากากป้องกันตัวเอง
เพื่อไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดในระลอกที่สองขึ้นได้นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในช่วงของการผ่อนปรน แต่การผ่อนปรนนี้จะต้องไม่มากไปกว่าเดิม ถ้าท่านไม่จำเป็นก็ไม่ต้องเดินทางนะครับ ขอให้ท่านช่วยกันลดการเดินทาง ถ้าท่านเดินทางไปแล้วก็ขอให้ท่านจะกลับภูมิลำเนา ขอให้ท่านอยู่แต่กับบ้าน นะครับ ข้ามระหว่างเมืองท่านนั่งรถรถไปด้วยกันก็ใส่หน้ากากอนามัยนะครับ
มีโอกาสที่ท่านจะติดเชื้อจากคนที่อยู่ในรถทั้งรถประจำทางหรือรถ ส่วนตัวก็แล้ว
แต่ให้ใส่หน้ากากตลอดเวลา แต่ถ้าเดินทางไปถึงเมืองของท่านแล้ว
ก็ให้อยู่แต่ในบ้าน
แล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่าก็ต้องดูคำสั่งของแต่ละจังหวัดด้วย
ว่าเขามีคำสั่งอย่างไรเกี่ยวกับผู้ที่เดินทางข้ามท้องที่
ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่เดินทางมาที่นครราชศรีมาแล้วมาจากสิบจังหวัดนี้

มีเดินทางมาจากกรุงเทพภูเก็ตนนทบุรียะลา
สมุทรปราการชนบุรีปัตตานีสงขลาเชียงใหม่แล้วก็ปฐุมธานี
ไม่ใช่คุณคิดว่าในช่วงวันหยุดนี้เดี๋ยวฉันเดินทางเมื่อ

ก็ต้องดูนะว่าทางจังหวัดเขาอนุญาตให้คุณกลับหรือเปล่า

แล้วก็ในส่วนของเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเมื่อวาน
เผยแพร่ข้อกำหนดตามมาตราเก้าแห่งพระราชกำหนดฉุกเฉินนะครับ
ฉบับที่ห้าและฉบับที่หก
ก็เป็นข้อกำหนดต่างที่จะเริ่มใช้วันที่ สาม พฤษภาคมนี้
หนึ่งในนั้นก็คือการอนุญาตกิจกรรมด้านเศรษฐกิจ
แล้วก็การดำเนินชีวิตนะครับอันนี้ฉบับที่ห้าก็จะเน้นเรื่องนี้
ทั้งเรื่องของการจำหน่ายอาหารหรือเครื่องดื่มในโรงแรม
แต่ไม่รวมถึงสารบริการผับบาร์
คือผับบาร์ห้ามเปิดโดยเด็ดขาดเลยนะครับ
แล้วก็เรื่องของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ
บรรทัศน์ที่อยู่ในราชกิจจานุเบกษาอ่านกันชัดเลย
บอกว่าสำหรับร้านอาหารหรือเครื่องดื่มซึ่งจำหน่ายสุราให้เปิดได้
แต่ห้ามการบริโภคสุราหรือเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอลในร้าน
นี่คือสองบรรทัศน์ที่สำคัญในราชกิจจานุเบกษา
ข้อกำหนดตามมาตราเก้าแห่งพรกฉุกเฉินฉบับที่ห้านะครับ
ทีนี้คนก็ตีความกันบอกว่าโอ้โห
ร้านอาหารที่จำหน่ายสุราก็ขายสุราได้แล้ว
เครื่องดื่มแอลกอฮอลได้แล้วแต่คุณต้องซื้อกลับไปกินที่บ้าน

ร้านสะดวกซื้อที่ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอลเราไปซื้อได้ไหม
ก็ซื้อได้ใช่ไหมแล้วก็เอากลับมาทานที่บ้านได้ไหม
ทีนี้พออ่านแบบนี้อยากถามใครสักคนหนึ่ง
ที่จะพออธิบายเราได้บ้างว่าข้อความนี้คืออะไร
เรื่องนี้เราก็ต้องถามนักกฎหมายอย่างอาจารย์วิศนุนะฮะ
นายวิศนุเครืองามรองนายยกรัฐมนตรีเมื่อวาน
รองวิศนุก็ชี้แจงอันนี้ขออภัยคุณ
อันนี้มันเป็นฉบับที่หกนะครับฉบับที่หกเรื่องขายเหล้านะฮะ
ก็ชี้แจงข้อกำหนดในฉบับที่หกนี้
บอกว่าสำหรับร้านอาหารหรือเครื่องดื่ม
ซึ่งจำหน่ายสุราให้เปิดได้
แต่ห้ามการบริโภคสุราหรือเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอลภายในร้าน
โดยรองวิศนุบอกว่าสามารถซื้อและนำกลับไปดื่มที่บ้านได้
พร้อมทั้งอธิบายเพิ่มเติมนะครับว่าเครื่องดื่มสุราเบียร์วาย
แม้จะเป็นอันตรายต่อสุขภาพแต่ไม่ใช่สินค้าผิดกฎหมาย
อันนี้เป็นกฎหมายดั้งเดิมนะกฎหมายที่มีอยู่แล้ว
ไม่ใช่สินค้าต้องห้ามแปลว่าซื้อขายกันได้
เพียงแต่เป็นห่วงว่าซื้อแล้วก็ดื่ม
หรือเกิดการรวมกลุ่มมั่วสุมมาตั้งวงดื่มกันไม่เว้นระยะห่าง
ดังนั้นถ้าเป็นการซื้อจากร้านกลับไปดื่มที่บ้าน

หรือว่ารถที่ขนส่งเครื่องดื่มแอลกอฮอลซื้อได้เลยไหม
รองวิศนุบอกว่าซื้อได้ก็ตามกฎหมายสุรามันไม่ผิด
แต่มันมีพรกรฉุกเฉินครอบอยู่
ถ้าคุณซื้อกลับบ้านคุณไปดื่มคนเดียวของคุณได้
อันนี้ได้แต่ถ้าเกิดว่าไปเออเพื่อนบ้านเอามานั่งรวมกันละกัน

ตั้งวงกันเลยกินเหล้าแบบนี้อันนี้ไม่ได้
ไม่ได้แล้วเมาไม้แล้วจะกลับบ้านตอนสี่ทุ่ม
ไม่ได้อีกเพราะคุณติดเคอร์ฟิลล์อีก
ดังนั้นต้องพิจารณาข้อกฎหมายให้ดี
ข้อกฎหมายเรื่องของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ทั้งข้อกำหนดตามมาตราเก้าทั้งพรกฉุกเฉินด้วยนะครับ

เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ
ก็คาดว่าสบคจะแถลงเรื่องนี้

ที่ไหนขายอะไรไปซื้อได้จริงหรือเปล่านะฮะ

จะประสานไปยังผู้ว่าราชการจังหวัด
เพื่อทำความเข้าใจถึงมาตรการดังกล่าวต่อไป
เพราะว่าบางจังหวัดเขาอาจจะมีคำสั่งว่า
ที่นี่ห้ามขายที่นั่นห้ามซื้อ

หรือว่าซื้อได้แต่กลับไปห้ามไปเมาหมาอะไรอย่างนี้

เพราะว่าหลักแล้วมาตรการแต่ละจังหวัด
หรือว่าข้อบรรยัติกลางได้แต่จะอ่อนกว่าอย่างนี้

นะฮะก็ต้องติดตามกันไปเรื่องนี้นะครับ